พาคุณผู้ชมไปปิดท้ายการเมืองด้วยสีสันการเล่นโบลิ่งกันดีกว่านะคะ
ก็เป็นการเรียกว่าสร้างเสริมความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งและรุ่นที่หก
ของสถาบันพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งหรือว่าพตสค่ะ
รุ่นหนึ่งถึงรุ่นหกเนี่ยมีทั้งนักการเมืองมีสมาชิกพตศเยอะแยะมากมายเลย
ไปติดตามสีสันนี้กับรายงานของทีมข่าวไทยรัฐทีวีกันเลยค่ะ
นานทีจะเห็นคนเด่นคนดังเขาอวดฝีไม้ลายมือแข่งขันโยนโบลิ่งกันบ้าง
รอบนี้พอมีชื่อบิ๊กเนมหลายคน
ประธานรุ่นที่สองอย่างนายชวรัตน์ชาญวีรกูล
ประธานรุ่นที่สามนายอนุทินชาญวีรกูล
และประธานรุ่นที่ หก นายวิชาญมีนชัยนันท์
บรรดากระจิบกระจอกข่าวเลยมาเฝ้าติดตามถึงขอบสนาม
บรรดาพี่บิ๊กกลับไม่ปรากฏตัว

ที่ห้ามชุมนุมทางการเมืองเกินห้าคนกันนะ
งานนี้นายกสมาคมสถาบันพัฒนาการเมือง

อย่างคุณพี่สรอัตกลิ่นประทุม
และมือประสานสิบทิศโคสิตสุวินิจิต
ในฐานะประธานอนุกรรมการด้านประชาสัมพันธ์
จัดกิจกรรมส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิก

นำสมาชิกพตสเข้าดวนลูกโบลิ่งกัน

ตามธรรมเนียมปฏิบัติก่อนเริ่มการแข่งขัน
ก็ต้องมีการโยนโบลิ่งลูกประถมเลิกเปิดการแข่งขัน
และก็เป็นนายสุภาชัยสมเจริญ
ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกตที่ได้รับเกียรตินี้
แต่ดูเหมือนท่านจะตื่นเต้นเพราะโยนลูกแรก
เอิ่มล้างท่อค่ะ
ไม่เป็นไรเอาใหม่อีกลูก

งั้นขอโยนอีกลูก รอบนี้ผ่านฉลุย
เล่นเอาเหงื่อตกไปเลยนะคะท่านประธาน
รอบต่อไปก็เป็นคิวของนายกสมาคมสรอัตกันบ้าง
ลีลาท่าทางดูมืออาชีพไม่เบา
และก็ไม่ทำให้กองเชียร์ผิดหวัง
ร่วงลงไปทั้งหมดเจ็ดพินถือว่าผ่านค่ะ
งานนี้แต่ละทีมก็ไม่มีใครยอมใคร
เร่งทำคะแนนหวังเก็บชัยชนะ
โยนแล้วสไตร์ก็ดีใจยิ่งกว่าถูกหวย
ไม่เชื่อไปดูภาพกันค่ะ
จัดงานรอบหน้าก็หวังว่าจะได้เห็นหน้าประธานรุ่นทั้งหลาย
มาให้กำลังใจสมาชิกพตศ.

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน